ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ขออนุญาตเอ่ยคำขอโทษคุณผู้ชมก่อนเลย
ใครกำลังทานมื้อดึกอยู่หรือใครที่มีเมนูโปรดเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่

มันก็มีเจ้าตัวนี้แหละค่ะที่ชอบกินเหมือนกัน
เข้าไปอยู่ในตู้เลยแล้วขอโทษนะคะไม่ได้แค่เข้าไปอยู่ในตู้อย่างเดียวนะ
กินด้วยอะคือเป็นหนูอะค่ะอยู่ในตู้หยุดกินหมูแดงที่วางไว้ในถาด
เขาบอกโอ้โหใครเห็นช็อตนี้เข้าไปเนี่ยน่าจะช็อกอยู่นะคะ
คนที่โพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็ เอ่อเอามาเตือนกันเนี่ย
บอกว่าไม่ได้จะโจมตีร้านหรืออะไรแต่อยากที่จะให้เจ้าของร้านอาหารทุกร้านนั่นแหละ
ถ้าตู้ใส่อาหารแบบนี้ไม่มีที่ปิดเนี่ยต้องมีคนเฝ้าที่ดีนะ
หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาที่หาอะไรมาคลุมมาปิดเถอะ
ให้มันมิดชิดเพราะว่าคือถามว่าเรารังเกียจหนูเหรอ
เพียงแต่มันอยู่ในท่ออยู่ในรูมันนำเชื้อโรคมามันสกปรกไง
แล้วมันก็จะทำให้อาหารสกปรกไปด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้น ช่วยกันดูแลนะคุณผู้ชมทุกคนเลยนะ

แล้วสมมุติว่ามีคนนั่งทานอยู่แล้วหันไปเจอภาพนี้นะ
ก็รวบช้อนนะคะเป็นช็อกเหมือนกัน